สุดสัปดาห์นี้นะคะเป็นการเจอกันของ
มวยที่มีฝีมือมากๆมาเจอกับ
มวยที่เป็นแชมป์ของไทยรัฐอยู่ณตอนนี้ค่ะไปติดตามได้กับคุณเอกชุมพร
ไม่ค่อยดีนะแพ้มาด้วยเกิดอะไรขึ้นครับ
มันลดน้ำหนักเยอะครับแล้วเจ็บแขนด้วยครับ อ๋อ แล้วต่อยมันต่อยเร็วครับ ครับผม ครับ ก็ลดน้ำหนักเยอะไปหน่อย แล้ว

เขาเพิ่งคว้าแชมป์มา๑๓๐จากศึกยอดมวยไทยรัฐไปวันนั้นชนะช่อฟ้า

ครับก็ดูปากกาเหล็กนะฮะตอนนี้เขาสดมาก
ของเราก็ของเราก็ถือว่าย้ายข้ามมาศึกวันทรงชัย
คือการต่อยเกมวันเสาร์นี้คงเราจะให้คงใช้ระบบฝีมือ
ใช้ฝีมือใช้ลูกฉาบฉวยนะครับแล้วก็คงไปปั้มท้าย
ช่วงต้นเราคงใช้ฝีมือไปก่อน
เพราะว่าถ้าเราไปปั้มต้นเนี่ยปากกาเหล็กเขาแข็งแกร่งมาก

ผมมองว่าตรงนี้เป็นจุดพลิกผันเกมในวันเสาร์นี้
นะครับ ครับผม ร้อยสามสิบต่อร้อยสามสิบสองชื่อเขาอาจจะดีกว่าจะมีสองปอนด์ค้ำอยู่นะครับ
อันนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้พี่กัมปนาศมองว่าอย่างนั้นนะครับ
ต้นต้นนี่เขาหมัดศอกรุนแรงมากไม่หลับก่อนนะ อ๋อมวยอย่างนี้ทวนไม่กลัวฮะ
หมัดศอกเราเราผ่านมาค่อนข้างเยอะนะครับตอนหลังเราช่วงที่ทวนโรยไปเนี่ย
ช่วงนั้นผมไม่มีเวลาที่มาดูพวกเขาตอนนี้ผมกลับมาดูเต็มตัวแล้วเนี่ย
มองว่าไฟล์นี้สมบูรณ์กว่าไฟล์ที่แล้วเท่าตัวเลยนะครับคนละเรื่องกับไฟล์ที่แล้วเลยนะ
ก็ลองดูฮะวันเสาร์นี้น่าจะน่าจะแจ้งเกิดได้ครับ แจ้งเกิดได้แน่นอนนะครับ
ผมพูดย้อนไปนิดนึง สามสี่ ปลายๆเนี่ยวงในเขาก็เหนียวแน่นนะ
แล้วรูปร่างดูลอยกว่าด้วยอันนี้แก้ยังไงดีพี่เอาอะไรไปสู้ดี
ครับก็คือต้นเราคงคงต้องใช้ให้เขาชวนเขาออกอาวุธให้เยอะหน่อยนะครับ
แล้วไปปลายเราปั้มแล้วเราได้สองปอนด์ความแข็งแกร่งเราน่าจะดีกว่า
การเตรียมตัวเราดีกว่าแน่นอนครับ กะไปบวกเลยแล้วก็สองปอนด์
แล้วก็การเตรียมตัวเนี่ยจะเล่นให้เขายุบแหละอ่า
ไฟล์นี้ก็มั่นอกมั่นใจนะว่าจะแจ้งเกิดได้ อ่าครับผมอะ
ตัวนักมวยบ้างมั่นอกมั่นใจขนาดไหนไฟล์นี้ว่าแจ้งเกิดได้
เจอกับของหนักเลยเจอปากกาเหล็ก ไฟต์นี้น้ำหนัก
ปล่อยต่อยร้อยสามสองเต็มที่เลยครับ ไม่มีหมดแน่ครับ ครับผม อ่า อ่า อ่า
ดูสภาพเนื้อตัวร่างกายที่ดีขึ้นเยอะเลยนะโอ้โหซิกแพคนี่แข็งปักเลยนะ
เอาสุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนมวยทางบ้านหน่อย
เที่ยวนี้ผมกะมาแจ้งเกิดแน่นอนแสดงความมั่นใจไปเลย

แล้วไม่ไหว